เขาจะขอโทษ
เขาจะขอโทษ
หลายๆรอบก็ได้มั้ง ทำไมออกได้ไหม ไม่ได้
ได้ ครับ ยาย ไม่ค่ะ ยังไม่ลากูเด้อ เออ ไม่ได้ด่าแต่ยายอารมณ์ร้อนฉันก็อารมณ์
ขออีกครั้งได้ไหมครับขอโทษนะ เออ โอ้โห

Nuh-uh.
ก็ทำ

ป้าคิมเองเนี่ยก็หาเช้ากินค่ำ

แต่เราก็คาดการณ์ไม่ถึงว่าแกจะเป็นลักษณะนี้กับเรา
โดยที่ตั้งแต่ก่อนนี้ก็เคยมีอะไรหยิบยื่นให้กับแก

ใช่แกมาขายของแล้วพักหลังนี่แกไม่ได้ขาย

ก็เลยอย่าให้เล่าเลยว่าพฤติกรรมแกเพราะเราไม่อยากรับรู้
พอเราเห็นก็เขาก็เป็น คนมีอายุคนหนึ่ง
ถ้าเปรียบเทียบกันก็เป็นตาเป็นยายเราได้
แต่ทีนี้เหตุการณ์เมื่อวาน เกิดขึ้นน่ะโดยที่ว่าเราตั้งรับไม่ทันน่ะ อืม
เราไม่มีเจตนาคิดว่าแกจะเป็นคนแบบนี้
โดยจากการที่แต่ก่อนที่แกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย

เพราะยายคนนี้เราไม่รู้ที่มาที่ไปของเขา
เขาจะมาในลักษณะแบบถือเป้ถือถุงมาตลาดเช้า
เพราะเราไม่รู้เพราะแกเหวี่ยงกระเป๋าเป้มาหาเราก็เอ้าเล่นแบบนี้เลยเนี่ย
แล้วก็เอามือไปแตะหลังแกอย่างนี้ แต่ว่าไม่มีเจตนาจะทำแก เพราะว่าแกเป็นคนสูงอายุ
มันคนละวัยน่าเกลียดมากเลย
ตอนนี้เราเห็นแก่มนุษยธรรม ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างนี้
พร้อมที่จะกล้าสาบานเลยว่าเราไม่มีเจตนาจะทำแก แต่จิตมโนธรรมอะแกทำเรา
แต่ทีนี้เราเสียใจมากเลยทำไมแป๊บเดียวอะเรื่องยังไม่ทันไปถึงโรงพักเลย
ก็ขอบอกค่ะไม่ได้ตั้งใจ แล้วไม่คิดว่าเรื่องอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อวาน
ช่วยเหลือ ค่าค่าสินไหมค่ายุติธรรมอีก

ส่วนของคดี มีไหมส่วนของคดีก็คงจะ ส่งดำเนินคดีที่ศาลไป